นี่ส่วนข่าวนี้นะสาเหตุเดี๋ยวต้องไปดูว่ามาจากตัวคน
มาจากรถหรือว่ามาจากถนนมาจากอะไรกันแน่ ผู้หญิงคนนี้ขับเบนซ์มาค่ะครับ
สีแดงนะปรากฏว่ามีจังหวะเสียหลักคุณพุ่งขึ้นฟุตปาด
ชนกับร้านริมทางยังไม่จบค่ะไปชนกับเสาไฟหักโค้น
แล้วก็ไปชนกับท้ายรถบัสทีนี้ไฟลุกท่วมเลยค่ะ
คนเจ็บออกมาจากตัวรถแล้วครับไปอยู่ในรีสอร์ท
รถดับเพลิงกำลังอยู่ระหว่างร้อยยี่สิบห้านะครับ
เป็นรถเก๋งสีแดงนะครับรถเก๋งสีแดง โน่นครับ
น่าจะเมามา ชนมาเนี่ยครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม คุณดูสภาพความเสียหายของทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์คันนี้ ใช่
ข้างทางต่างรวมถึงรถบรรทุกรถบัสที่เสียหายด้วย
ค่ะแล้วต้องดูนะว่าสรุปแล้วข่าวนี้มันมีรายละเอียดเพิ่ม เติมยังไงนะคะ ยังอยู่ในรีสอร์ท

ใช่เพราะว่าเห็นสภาพไฟท่วมขนาดนี้บางคนบอกว่าโอ้โหคนขับไม่น่าจะรอดโดนย่างสดหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ค่ะรถที่กำลังไหม้รถเก๋งคุณสืบสกุลดูออกไหมเนี่ยว่าเป็นรถเก๋งสีแดง
เป็นแต่ซากแล้วคุณ เออนี่คือเบนซ์สีแดงนะคะทะเบียนสองกไก่สเสือห้าสองเจ็ดหนึ่งทะเบียนกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่นะกว่าจะฉีดน้ำเพื่อดับไฟได้ครึ่งชั่วโมงค่ะทีนี้ก็ไปดูสภาพรถเก๋งโอ้โห
โดนไฟไหม้ทั้งคันคนขับคือนางสาวจิดาภารุ่งเรืองกรอายุสามสิบเก้าปีนะคะเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะ
กระแทกบริเวณหน้าอก แล้วก็ช่วยเหลือเนี่ยอันนี้ตอนช่วยเหลือคนขับออกมาได้
หลังจากนั้นเนี่ยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานเนี่ยก็นำตัวคนขับรถ
คือนางสาวจีดาภาเนี่ยส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมนางสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเลยนะคะ
นี่ไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่าเห็นจากซากรถแล้วโอ้โหตอนแรกคิดว่าไม่เหลือนะฮะ ใช่
แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้นี่คุณดูตอนที่ฉีดน้ำดับไฟแล้วสิ
ซากรถไม่เหลือสีเดิมอยู่เลยค่ะไฟมันไหม้ไฟมันคลอกไปหมด
เหตุการณ์นี้ตอนที่ตัวนางสาวจิดาภาขับรถมาเนี่ยนะคะเสียหลัก
แล้วก็พุ่งขึ้นฟุตปาดพอพุ่งขึ้นฟุตปาดตรงนั้นมันจะมีร้านค้าข้างทางอยู่ใช่ไหมนี่
ปรากฏว่าไปชนกับร้านค้าข้างทาง กวาดไปหมดเลยนะดูสิคุณดูสิความเสียหาย
นี่ค่ะเกลื่อนกระจายเต็มถนนเท่านั้นไม่พอ
เสาไฟส่องสว่างตรงนั้นก็โดนชนจนหักโค้นมาต้นหนึ่ง
อันนี้คือตรงข้างหน้าใช่ไหมคะตัวกระจังหน้าของรถเบนส์
แล้วนี่ท้ายรถบัสคุณเห็นไหมนั่นน่ะยับเลยอะ
ขนาดรถใหญ่เพราะอะไรหลังจากชนเสาไฟส่องสว่างแล้ว
ก็พุ่งไปชนท้ายรถบัสแบบนี้ค่ะ
คนขับรถบัตรนะเจ้าของรถบัตรบอกว่า
จอดรถบัตรคันนี้อยู่ดีนะฮะก็มีรถมาชน
แล้วเชื่อไหมชนจนรถบัตรรถใหญ่คันนี้

คือเหมือนกับเคลื่อนตัวมาข้างหน้าแปลว่าแรงอัดแรงกระแทกเนี่ย
มันแรงมากนะ เจ้าของรถยังตกใจ

ฝนตกลงมาตลอดเลยอะแล้วพื้นถนนนะคะ

สันนิษฐานว่าคนขับอะส่วนหนึ่งนะตัวคนขับเองผู้หญิงที่ขับเบนซ์น่ะน่าจะขับมาเร็วด้วยและสองก็คือถนนนะคุณ ถนนนะมีฝนตกลงมาคงถนนลื่นละค่ะทีนี้พอรถถลายไปชนครับ
ดูสภาพรถมองไม่ออกเลยว่าเป็นเบนส์เหลือแต่ซากเป็นเขม่าแบบนี้เลยนะคะ